ตามข่าวที่ดีที่สุดของเมื่อวานนี้กันก่อนนะครับ

สวมใส่เสื้อสีเหลืองเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จในหลวงรัชกาลที่สิบและพระราชินีในการเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเปิดโครงการรถไฟฟ้ามหานครสายเฉลิมรัชมงคลส่วนต่อขยายหลายคนมาจับจองพื้นที่กันตั้งแต่ช่วงบ่ายซึ่งทั้งสองพระองค์โบกพระหัตถ์
สร้างความปลาบปลื้มปีติหาที่สุดมิได้ นี่เป็นภาพที่ประชาชนบันทึกไว้เมื่อเวลาประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีของเมื่อวานนี้นะครับ
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี
เสด็จพระราชดำเนินไปทรงเปิดโครงการรถไฟฟ้ามหานครสายเฉลิมรัชมงคลส่วนต่อขยาย
นาทีที่รถยนต์พระที่นั่งเทียบบริเวณทางเข้าสถานีรถไฟฟ้าสนามชัยเขตพระนคร
ประชาชนต่างเปล่งเสียงทรงพระเจริญดังกึกกล้อง
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี
ทรงพระดำเนินและทรงทักทายประชาชนที่มารอเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จ
ก่อนส่งพระดำเนินไปยังมณฑลพิธี
นางสำรานสุวรรณชาติสุพรรณชาติขออภัยครับ
อายุหกสิบเจ็ดปีประชาชนที่มาเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จ
บริเวณสถานีรถไฟสนามชัยเล่าว่า
ตอนแรกที่ได้นั่งแถวหน้าสุดก็ดีใจแล้ว
แต่จากนั้นเจ้าหน้าที่จากสำนักพระราชวังได้พาไปนั่งที่ใหม่
ตรงทางเข้าสถานีรถไฟฟ้ารู้สึกดีใจมาก
เพราะได้ชื่นชมพระบารมีอย่างใกล้ชิด
มองเห็นทั้งสองพระองค์แย้มพระสวน
และทรงโบกพระหัตถ์ทักทายประชาชนตั้งแต่ลงจากรถยนต์พระที่นั่ง
และวินาทีที่นางสำรานบอกว่าเธอเกือบจะเป็นลม

คือวินาทีที่ได้สัมผัสพระหัตถ์สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี
พระหัตถ์ของพระองค์ท่านนะครับเธอบอกว่าเย็นและนุ่มมาก
เวลาประมาณ สิบแปดนาฬิกาสามสิบห้านาทีเสด็จพระราชดำเนินถึงสถานีรถไฟฟ้าหลักสองเขตบางแค
ประชาชนที่เฝ้าทุลอองทุลีพระบาทรับเสด็จต่างเปล่งเสียง
ทรงพระเจริญดังกึกก้องทั้งสองพระองค์ทรงทักทายประชาชนอย่างใกล้ชิด
และมีพระราชปฏิสันถานกับประชาชนอย่างเป็นกันเองโดยไม่ถือพระองค์
มีบางคนขอพระราชทานพระบรมราชานุญาตให้ทรงพระอักษรและเซลฟี่ด้วย
หนึ่งในนั้นคือนางสาวดลนภากลัดบุปผา ได้กราบบังคมทูลในหลวงรัชกาลที่สิบว่า
เธอเป็นครูมีหน้าที่สอนนักเรียนขอพระราชทานพระบรมราชานุญาตถ่ายภาพเซลฟี่กับพระองค์ไปให้เด็กๆดูว่า
ในหลวงทรงมีพระเมตตากับประชาชนมากเพียงใดในหลวงทรงรับสั่งว่าได้เลยได้เลย
แล้วก็ได้ถ่ายเซลฟี่กับในหลวงและพระราชินีหลายภาพรู้สึกปลาบปลื้มและมีความสุขมากที่สุดในฐานะของประชาชนคนหนึ่งครับ
ทานพระบรมราชานุญาตให้ทรงพระอักษรหลังพระบรมฉายาลักษณ์ของทั้งสองพระองค์ตอนนั้นคิดว่าพระองค์คงทรงพระอักษรไม่มาก
พระองค์ทรงพระดำเนินกลับมาตรัสว่า
ให้เธอมุ่งมั่นให้ทำความดีแล้วก็ไม่คิดร้ายต่อใคร
ไม่ใส่ร้ายไม่ทำร้ายใครให้รักประเทศครับ
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระอักษรบนแผ่นฟิวเจอร์บอร์ด
หลังพระบรมชายาลักษณ์ความว่า
ชาติไทยคนไทยแสนวิเศษมีวัฒนธรรม
มีน้ำใจมีความเป็นไทยคือความรักความอบอุ่น
มาจากความตั้งใจทำดีมีความรักและเมตตาสามัคคี
ทำในสิ่งที่ถูกมีธรรมะทำถูกทำดีไม่คิดร้าย
หรือใจร้ายมีความนับถือในความจริงและความดีครับ
นอกจากนี้ยังมีชายคนหนึ่งครับคุณผู้ชมครับ
ใส่สวมชุดนักรบมาเฝ้าทุลอองทุลีพระบาทรับเสด็จในหลวงรัชกาลที่สิบ
เขาบอกว่าเสียดายที่ไม่ได้มีโอกาสไปเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จใกล้ๆ
แต่ได้ปักหลักรอชื่นชมพระบารมีอยู่แถวหลังก็รู้สึกภูมิใจแล้ว
และที่ใส่ชุดนี้มาเพราะต้องการให้คนอื่นรู้ว่า
พระมหากษัตริย์ไทยทรงปกป้องแผ่นดินและดูแลราษฎรมาตั้งแต่สมัยสมเด็จพระนเรศวรมหาราชครับ